มาดูข่าวที่คุณผู้ชมยังให้ความสนใจกันอยู่
สิบตำรวจตรีนรวิทย์นะฮะวันนี้เขาศึกแล้วครับ
เขาศึกแล้วแล้วก็ไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่ายแล้วด้วย
เขาบอกว่าเขายอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา
แล้วจะขอสวมชุดขาวต่อเนื่อง
และถือศีลแปดเพื่ออุทิศส่วนกุศล
ให้กับหมอกระต่ายต่อไปด้วยครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากเมื่อช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขน
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่ายโดยมีแพทย์หญิงและละนา
กล้องธรณินเป็นตัวแทนกล่าวประวัติ
และกล่าวคำอาลัยทั้งน้ำตา
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวและเพื่อนสนิท
ที่มาร่วมอาลัยไว้อาลัย
และส่งดวงวิญญาณของหมอกระต่ายเป็นครั้งสุดท้าย
โดยมีพระนรวิทย์และพระนิคมนะครับเข้าร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์
ส่งดวงวิญญาณหมอกระต่ายตามความตั้งใจ
ก่อนจะเดินทางกลับวัดปริวาสราชสงคราม
เพื่อทำการลาศิกขาในวันนี้

พระนรวิทย์แล้วก็พระนิคมนะครับได้กล่าวคำขอลาศิกขา
ก่อนที่จะมาให้พระเนี่ยนำน้ำมนต์ใส่ในบาท
แล้วก็เงินเหรียญนะครับราดหัวเพื่อปัดเป่าเคราะห์
หลังจากลาศิกขาผู้สื่อข่าวสอบถาม
ตำรวจตรีนรวิทย์แล้วก็ร้อยตำรวจเอกนิคม
ว่าจะนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปดที่วัดกี่วัน
ร้อยตำรวจเอกนิคมนะครับคนเป็นพ่อก็บอกว่า

ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มาก

จึงไม่รู้ว่าจะรักษาศีลแปดที่นี่กี่วัน
แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับลูกชายเรื่องนี้ด้วย
ส่วนสิบตำรวจตรีนรวิทย์นะครับหลังจากศึกแล้วก็นุ่งขาวห่มขาว
สีหน้าเขาหมองเศร้าฮะไม่พูดไม่จา
แตกต่างจากก่อนที่จะไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่ในตอนนั้น
ทั้งเรื่องของการถูกดำเนินคดี
เรื่องข้อสงสัยต่างแต่วันนี้เงียบขรึม

ทีมข่าวไปอยู่ที่วัดปริวาสราชสงคราม
ตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงครึ่ง
พระนรวิทย์กับพระนิคมนะครับท่านก็ไปที่วัดพระศรีนะฮะวัดพระศรีบางเขนนะครับ
เพื่อร่วมนะฮะในพิธีพระราชทานเพลิงศพของหมอกระต่าย
ระหว่างที่ไปขึ้นรถพระนรวิทย์พูดแบบนี้บอกว่า
ตั้งใจจะไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่าย

นะครับแล้วก็ตั้งใจจะนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปด
พอถามว่าเรื่องคดีทำยังไงต่อไป
พระนรวิทย์บอกว่าขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
เขาพร้อมที่จะถูกดำเนินคดี
ที่ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกสองข้อหาเป็นเจ็ดข้อหา
ก็ยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา
ส่วนประเด็นที่สังคมออนไลน์นะครับ
มีการแชร์บัตรนัดตรวจตาที่โรงพยาบาลตำรวจ
พระนรวิทยอมรับว่าไปตรวจจริง
ตอนนี้เนี่ยอาการเจ็บตาดีขึ้นแล้วครับ
ลองฟังเสียงพระนรวิทย์สักหน่อยฮะ

ระวังครับระวังครับระวังครับ

เจ็ดข้อหาที่แจ้งเพิ่มสองข้อหานี่คือเราก็รับอีกสองข้อหาใช่ไหมครับ

ระวังรถข้างหลังครับนักข่าวระวังรถข้างหลังนะครับ แล้วได้ตรวจไหมครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาต
คุณผู้ชมคงอยากจะรู้ความรู้สึกของคุณพ่อของหมอกระต่ายนะครับ
นายแพทย์อนิรุธสุภวัฒจริยากุล
พ่อของหมอกระต่ายนะฮะนะครับ
คือท่านบอกว่าอัฐิของลูกเนี่ยเดี๋ยวหารือกันก่อนกับญาติก่อนว่าจะทำยังไง
ส่วนแนวทางหลังจากนี้เรื่องคดีความก็ต้องดู
เรื่องฟ้องพงฟ้องแพ่งก็ต้องดูว่า
ทางฝ่ายคู่กรณีเนี่ยเขาจะเสนออะไรกับครอบครัวเราบ้างนะ
ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ

ก็คงจะมาคุยกันว่าในกระบวนการตรงนี้เนี่ย
มันจะเป็นไปได้ความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ดูมันมีความเป็นธรรมไหม
แต่ก็ยังไม่ได้เป็น ตั้ง เป้าหมายว่าเราจะจัดการกับเขาอะไรอย่างนั้น
คุณพ่อมีความกังวลไหมครับว่าคดีอาจจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
ตอนนี้ เท่าที่เสียง มันก็มีเสียงคนอื่นห่วงอยู่นะ
เราก็รับฟังแต่เรายังไม่ได้คิดเป็นห่วงอย่าง ที่หลายคนเขากังวลนะ

ขอขอดูว่ามันจะมีความยุ่งยากไหม
แล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนโดยเฉพาะผู้ผู้บังคับบัญชาอะไรเขาก็ช่วยดูให้อยู่